มาดูเรื่องของลอตเตอรี่อลละวนอนละเวงอีกแล้ว
มีเรื่องลอตเตอรี่ใหม่แล้วเวลาคนถูกหวยบางทีเราไม่อยากเป็นทุกขลาบเลยเนอะ จริง
เวลาถูกรางวัลแบบนี้นะสลากกินแบ่งรัฐบาลพอถูกปุ๊บก็อยากได้ตังค์ใช้ใช่ไหม

คือก็ไปซื้อลอตเตอรี่มานั่นแหละแล้วทีนี้ลุงไม่ได้ตรวจเอง
ลุงฝากเพื่อนตรวจยื่นให้เลยสี่ใบปรากฏว่าได้คืนมาสองใบ
แล้วสุดท้ายเอกใจเอ๊ะทำไมคืนมาสองใบ
เพิ่งมารู้ว่าถูกรางวัลที่ห้าด้วย
ทีนี้ทำไงอะทีนี้เรื่องวุ่นนี้เกิดขึ้นกับลุงคนนี้ค่ะ
ลุงคนนี้ก็คือในคางแก้วเขตการอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวบ้านในอำเภอทัพทันที่อุทัยเนี่ยนะคะก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลย
ที่สถานีตำรวจภูทรตลุกดูเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ลุงคังไปลงบันทึกประจำวัน
ค่อยฟังนะคุณผู้ชมทุกขลาบของลุงคาง
ซื้อลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมานี่แหละล่าสุด สิบหก ตุลา

เพราะว่าไปซื้อมาตั้งแต่วันที่สองก่อนออกรางวัลใช่ไหม
เอาลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ย ไปให้ ไปให้กับใครกับเพื่อน
เพื่อนให้ดิฉันเรียกชื่อว่าอะไรดีคุณขวัญ
ชื่อขวัญหรือว่าอ้วน ให้ แล้ว คือ ยืนยันวันนี้คือ เรา รู้ สึก ทำไม เขา
แล้วแต่คุณจะสะดวกแต่ไม่ใช่ขวัญนี้แน่นอน
งั้นดิฉันเรียกอ้วนละกันจะได้ไม่ต้องสะดุ้ง

คือคนเดียวกันนั่นแหละ เออ คือเขาไม่ใช่สงสัยนะ เอ๊ะจะให้ขวัญหรืออ้วนดีนะคนเดียวกัน เออ
เอ๊ะจะให้ใครไม่ใช่นะ คนเดียวกัน เสร็จแล้ว อ้วนกับขวัญเป็นคนเดียวกัน อ้วนกับขวัญเป็นคนเดียวกัน
ให้เพื่อนตรวจ ตรวจแล้วมีเลขอะไรบ้างอะ
แปด หนึ่ง อันนี้สองใบแล้วก็มีเลขหก สาม เก้า เจ็ด ห้า สองอีกสองใบ

พอตรวจเสร็จปั๊บในอ้วนคืนลอตเตอรี่มาให้ลุงคางสองใบ
ใบที่ลงท้ายด้วยเลขห้าสองนี่แหละค่ะ
ส่วนอีกสองใบที่ลงท้ายด้วยเลขแปดหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าในอ้วนเนี่ยไม่ยอมคืนให้บอกว่าโอ๊ยเนี่ยในค้างไม่ถูกรางวัล
แต่สังเกตเห็นว่าตอนนั้นลุงคางบอกเลยนะ
เอ๊ะลุงอ้วนนี่มีพิรุษแปลกก็กรอบมาเออไม่ถูกก็เอาคืนมาเถอะ
เอามาให้ฉันมาอย่างน้อยฉันเก็บไปทำอะไรก็ยังได้เอามา
ทีนี้ตัวในในอ้วนโอ้ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว

จนสุดท้ายนะลุงคังเอกใจเอาลอตเตอรี่ไปให้ลูกสาวตรวจให้
แล้วพอไปตรวจผ่านทางออนไลน์มันเด้งขึ้นมาเลย
ถูกเลขท้ายถูกเลขท้ายไม่ใช่ถูกเลขท้ายถูกรางวัลที่ห้า
ใบที่ลงท้ายแปดหนึ่งนี่ตีกรอบเอาไว้
คือถ้าเกิดว่าหกตัวนะมันคือแปดเก้าสองหกแปดหนึ่ง
รางวัลที่ห้านี่จะได้รางวัลละสองหมื่นบาทนะฮะ

ทำไงอะทำไงอะลุงคาง
ตอนที่ให้เขาตรวจเนี่ยยืนยันนะว่ามีเลขรางวัลที่ห้าสองใบ
เราให้เขาตรวจแต่เขาไม่บอกเราผิดสังเกต
เหมือนเหมือนถูกแกล้งโวยวายแบบจะล้มจะลบใบทิ้งอะ
จะไม่ให้เราเครียดคือจะปิดเราเหมือนเราไม่ให้เรารู้ว่าหวยไม่ถูก
แต่มีพิรุธมาเห็นเยอะแยะแล้วก็ผิดสังเกตเราขอใบของผมคืนที่แปดหนึ่ง

นั่งรอไปครึ่งชั่วโมงเฮ้ยแปดหนึ่งเราไปไหน
เราคุยกับลุงคางแล้วเราไปถามป้ากาญจนา
กาญจนาเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
คุณตำรวจฉันน่ะขายลอตเตอรี่สี่ใบให้กับลุงคังจริง
แล้วเนี่ยเบื้องต้นนะนี่ป้ากาญจนายังโทรไปหาลุงขวัญเลย
บอกให้คืนลอตเตอรี่ให้กับลุงคาง
แต่ลุงขวัญบอกว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไป

ฮะเดี๋ยวลุงอ้วนลุงอ้วนยังไงนะ

ลุงอ้วนลุงอ้วน เพราะคนเดียวกันเนาะ
เออลุงอ้วนลุงอ้วนสรุปยังไงกันแน่เนี่ย
ลุงบอกว่าไม่ได้เอาไปแต่ว่าลุงเผาทิ้งไปแล้วแปลว่าอะไร
เออคือเอาไปใช่ไหมหรือยังไง
จริงอยากให้ลุงอ้วนออกมาแล้วมาพูดมาชี้แจงหน่อย

ไม่ใช่ไม่พยายามนะนักข่าวอะต่อ

สิ่งที่ได้ยินกลับมาปลายสาย

ติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้แล้ว อ๋อ ไม่มีคน อาจจะแบตหมดอาจจะแบตหมด
อืม เพราะ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าลุงอ้วนดูอยู่ตอนนี้ อืมอ่า อ่าเดี๋ยว รอดู
มาชี้แจงเถอะค่ะสรุปคือว่ายังไง
ตเตอรี่นี้ไม่ได้เอาไปเผาทิ้งไปแล้วหรือยังไงกันแน่
ถ้าอะไรที่มันเป็นของของเรามันก็คือของของเรา
แต่อะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เนาะ
อย่าให้มันกลายเป็นแบบหนึ่งในคดีลอตเตอรี่โอละเวงเลยนะ
เอาจริงนะคะไม่ใช่ของเราอย่าเอาค่ะ